คุณผู้ชมฮะมาเริ่มต้นข่าวแรกนี้ก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ

และกลุ่มคนร้ายแชทลวงชายหนุ่มลงมาจากห้อง
จากนั้นปลิดชีพยิงเสียชีวิตคาบันไดเลยนะฮะ

ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดวิ่งลงมาดู
เห็นคนตายใกล้จะเสียชีวิตเต็มที
เพราะว่าบอกกับเพื่อนบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว

จากนั้นนอนแน่นิ่งไปแล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าเพื่อนเลยนะครับ

เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรอาคาร สี่สิบสี่
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหมนะครับ
ตำรวจสนสายหมายรับแจ้งมีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุก็ไปพบศพของนายนัทพัฒน์เกรดพรอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนหนึ่งนัด
เข้าที่ชายโครงด้านขวาเสียชีวิตอยู่คาบันไดทางขึ้นชั้นสอง
ของอาคาร สี่สิบสี่ แห่งนี้นะครับ
จากการสอบถามนายเอซึ่งเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
นายเอเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนนี้
นายนัทพัฒน์ผู้เสียชีวิตพร้อมกับแฟนสาวได้มาหาเขา
ที่ห้องพักที่อาคาร สี่สิบสี่ แห่งนี้ซึ่งเขาพักอาศัยอยู่ชั้นสาม
ก็เป็นปกติแล้วครับที่ผู้ตายจะมาหาไปมาหาสู่อยู่บ่อยครั้งนะครับ
ทีนี้ผู้ตายกับแฟนสาวได้เข้ามาที่ห้อง
ก็มีการพูดคุยกันปกติแล้วครับสักสิบนาที
ปรากฏว่ามีโทรศัพท์โทรเข้ามาหานายนัทพัฒน์ผู้ตายหลายครั้ง
ซึ่งนายเอเพื่อนของผู้ตายเนี่ยนะฮะก็บอกว่าคนปลายสายเนี่ยน่าจะเป็นคนที่นายณัฐพัฒน์รู้จัก
เพราะเห็นพูดคุยกันด้วยความสนิทสนม
กระทั่ง ช่วงเวลาประมาณสักตีสองนะครับคนที่ปลายสายเนี่ยบอกว่าเดินทางมาถึงแล้ว
จากนั้นนายนัทพัฒน์ก็ขอตัวลงมาด้านล่าง
ซึ่งตอนนั้นเองนะครับนายเอเพื่อนของนายนัทพัฒน์กับแฟนสาวของนายนัทพัฒน์เนี่ย
ก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ตายลงไปทำไม
แต่ว่าผู้ตายขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะครับ
ลงไปได้แป๊บเดียวนะฮะ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
นายเอพร้อมกับแฟนสาวผู้ตายรีบวิ่งออกมาดู
เห็นนายนัทพัฒน์นอนหายใจรวยรินคาบันไดนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
จากนั้นนอนแน่นิ่งไปและเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะครับ
โดยนายเอบอกว่ารู้จักกับนายนัทพัฒน์ผู้ตายมานานแล้วนะครับ
โดยนายนัทพัฒน์ก็จะเดินทางมาเที่ยวหาอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนสาเหตุไม่ทราบเลยว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
เพราะว่าผู้ตายไม่เคยพูดหรือว่าเล่าเรื่องปัญหาอะไรให้ฟังนะฮะ
ตอนจังหวะเขาคุยโทรศัพท์เนี่ยลักษณะการคุย คุยคุยคุยสนิท

ว่าเป็นใครเขาก็เลยบอกว่ารุ่นน้องเขา ก็ไม่ได้มีทีท่าทะเลาะในโทรศัพท์อะไรเลย ใช่

คือเหมือนแบบว่าเขาถามว่าเออพี่อยู่ไหนเนี่ย

ก็เลยเหมือนแบบว่าเออเหมือนผมเดี๋ยวผมลงไป
มันก็หมายถึงเพื่อนผมเดี๋ยวลงไป
ส่วนการสอบสวนของตำรวจในการหามือยิง
คือได้ข้อมูลที่สำคัญจากรอปภของอาคารนะคุณนะ
เพราะว่านายสมนึกรัศมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร
เปิดเผยว่าคือช่วงก่อนเกิดเหตุ
สักประมาณเกือบตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะฮะ
คือรอปภคนนี้ก็กำลังออกตรวจตามอาคารปกติ
แล้วก็ไปพบว่ามีผู้ชายเป็นวัยรุ่นนะสักสี่คน

ใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีดำกางเกงขายาว
ซุ่มยืนอยู่บริเวณทางขึ้นอาคาร สี่สิบ

รอปภคนนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่น่าไว้ใจ
ก็เลยยืนสังเกตการณ์อยู่สักพักหนึ่ง
จากนั้นชายวัยรุ่นสองคนสองในสี่เนี่ยนะฮะ

ส่วนวัยรุ่นอีกสองคนยืนรอด้านล่าง
ช่วงเวลาไม่นานมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

จากนั้นรอปภก็เห็นนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนเนี่ย
วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์สองคัน

รอปภก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
โดยเฉพาะข้อมูลจากรอปภคนนี้
แล้วก็ต้องสอบปากคำเพื่อนแล้วก็แฟนของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
โดยหลังจากนี้จะทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ในเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มคนร้ายใช้หลบหนี
เพื่อหาเบาะแสแล้วก็ติดตามกลุ่มคนร้าย

แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันมีความคืบหน้า
มีความคืบหน้าตรงที่เบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจนะครับสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งได้
ซึ่งผู้ชายคนนี้คือปลายสายที่โทรมาหาผู้ตาย

ใช่นะครับตำรวจเปิดเผยบอกว่าจับกลุ่มตัวนายโม่
นายโม่นี่เป็นนามสมมุตินะที่เป็นคนใช้โทรศัพท์นะฮะ
โทรมาแล้วก็แชทข้อความส่งมาหาผู้ตายบอกว่ามาถึงแล้ว

ก็นำตัวนายโม่มาสอบสวนที่สนสายไหม
จากการสอบสวนนายโม่นะครับนายโม่ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยถูกนายคม
โดยเขาบอกว่าเขารู้จักนายคมมาได้ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์
แต่นายคมบังคับให้นายโม่
โทรทั้งพิมพ์ข้อความแชทกับผู้ตาย
บอกโม่ เออแกต้องแชทไปหาผู้ตาย บังคับใช่ไหม
ไปลวงมาให้ ได้ ค่ะ เหมือน ล่อลวงลงมาให้ได้ นะครับ
จากนั้นผู้ตายหลงกลผู้ตายก็เลยเดินออกมาจากห้อง
ถึงบริเวณบันไดชั้นสองนะครับ ตัวของนายคมเนี่ย
ชักอาวุธปืนออกมาจากเอว
จ่อยิงผู้ตายต่อหน้าต่อตานายโม่
ที่นายโม่ก็รู้จักผู้ตาย
แล้วก็เขาเองก็เป็นคนแชทเข้าไป
เหมือนต้องหลอกต้องล่อให้ผู้ตายเดินลงมานะครับ

ผู้ตายมีปัญหาเรื่องส่วนตัวกับนายคมมาก่อน

จนกระทั่งนายคมหลอกล่อให้ผู้ตายลงมา
แล้วก็ก่อเหตุยิงผู้ตายดังกล่าวนะครับ

อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับนายคม

แล้วก็มีคนอื่นที่รอปภเห็นว่ามาสี่คนเนี่ย

แล้วก็ตามจับกลุ่มมาให้ครบแก๊งนะครับ